กรุงเทพมหานครมีถนนหรือหมู่บ้านที่มีชื่อให้รู้ถึงความเป็นมาในอดีตมากมาย
เช่นถนนบ้านหม้อทำเครื่องปั้นดินเผา
ถนนบ้านดินสอทำดินสอพอง
รวมทั้งดินสอดินและดินสอหิน
ถนนบ้านตีทองเป็นย่านตีแผ่นทองคำเปลว
ถนนบ้านตะนาวทำเครื่องตะนาวคือกระแจะน้ำมันจันทร์ปรุงน้ำอบ
บ้านบุเป็นย่านบุขันลุงหิน
ดอกไม้ทำดอกไม้เพลิงและพลุ
บ้านช่างหล่อเป็นย่านปั้นและหล่อพระพุทธรูป
บ้านบาทเป็นย่านตีบาทพระ
บ้านลานเป็นย่านทำคัมภีร์ใบลานคือร้านลานทองบางขุนพรหม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดม